หลังจากที่มีคนร้ายบุกเดี่ยว
ใช้ปืนไปจี้ชิงเงินในธนาคารทกศ.

ภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคาร

แหมคนร้ายมานิ่ม
เอาถุงมาให้เจ้าหน้าที่ธนาคารบอก

เข้ามาในธนาคารแล้วทำทีทำท่าเป็นลูกค้า
แต่ไอ้นิ่มถือปืนมานิ่มนะ
และสักครู่หนึ่งก็หยิบถุงเหมือนถุงก๊อบแก๊ปอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พยายามจะยื่นให้เจ้าหน้าที่
ให้เจ้าหน้าที่หยิบเงินใส่ให้
นี่ครับจังหวะนี้นะฮะยืดลอดผ่านแผ่นที่ไว้บังโควิดเนี่ยนะ

เขาก็เดินวนไปเวียนมาอยู่ตรงนี้แหละครับ
ท้ายที่สุดไม่หยิบให้ใช่ไหม
พังเลยฮะพังแผ่นอาคิลิกตรงนี้
ปีนเข้ามาหยิบเงินใส่ถุงเองเลย
คุณดูเหลือแต่เจ้าหน้าที่ของธนาคาร
ซึ่งเป็นผู้ชายตัวใหญ่ก็ยังพอจะอยู่ตรงนี้
แต่เห็นท่าไม่ดีแล้วเพราะคนร้ายมันมีอาวุธปืนใช่ไหม
แล้วก็ปีนข้ามเคาน์เตอร์มาแล้วนะครับ
นี่แหละฮะเป็นจังหวะที่ทางกล้องวงจรปิดของธนาคาร

ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็สอบถาม
นายยืนยงบุญเหมาะอายุหกสิบปีรอปภ.
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงลานจอดรถ
รอปภเองยอมรับนะฮะว่าช่วงเวลาประมาณ
สักสิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีบ่ายสองกว่าเมื่อวานนี้
รอปภก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้านล่าง
ตรงลานจอดรถตามปกติแล้วฮะ

วิ่งลงมาบอกว่ามีคนร้ายบุกเข้ามา
จี้ชิงเงินในธนาคารและหลบหนีไปแล้ว
แต่ทีนี้รอปภบอกโอ้โห

ทุกอย่างในธนาคารมันดูเงียบสงบหมดเลย

เขาไม่รู้เลยว่าในธนาคารเกิดอะไรขึ้น
และทีนี้ครับก็นึกว่าเป็นลูกค้าปกติ
พอผู้ชายคนที่เป็นโจรอยู่ในธนาคาร

คนนั้นมันก็ทำตัวปกติไงคุณ

โดยที่รอปภไม่ทันสังเกตเลยว่าเดินไปทางไหน
แล้วก็ใช้ยานพานะอะไร
เนื่องจากรอปภบอกว่ามันไม่มีเสียงเอะอะโวยวายอะไรเลยคุณนะ
ไม่มีการวิ่งไล่กันไล่จับกัน
รอปภก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เรื่องนี้นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุนะครับ
พลตำรวจตรีจีรพัฒน์ภูมิจิตรลงพื้นที่เองนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุ

เพราะว่าบ่ายสองโมงกว่าแล้วมันก็ธนาคารใกล้ปิดสักสามโมงนะฮะ

เมื่อคนร้ายเข้ามาก็ใช้อาวุธคล้ายปืนเขาบอกแบบนี้คล้ายปืน
แล้วพูดเป็นสำเนียงภาคกลางบอกว่าส่งเงินมาไม่งั้นจะยิง
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้ส่งเงินให้
คนร้ายก็เลยตัดสินใจพังแผ่นอะคิลิก
แล้วก็ปีนข้ามเคาน์เตอร์มาหยิบเงินใส่ถุงแล้วก็หนีออกไปเองนะครับ
โดยคนร้ายเดินลงมาตามปกติเลยทำทีทำท่าปกติเลยคุณ
รอปภธนาคารที่อยู่ชั้นล่างเดินข้ามสะพานลอย
มุ่งหน้าไปยังถนนกาญจนาภิเษกก็เอาเงินสดครั้งนี้ไปได้ครึ่งล้านนะคุณ

เกือบ ห้าแสน นะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน ขาด สองพัน เองจะ ห้าแสน แล้วนะฮะ
ซึ่งตำรวจก็ต้องเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
เห็นมานิ่มแบบนี้แหมแต่หนีแล้วก็ตำรวจยังจับกลุ่มตัวไม่ได้นะ